กินอะไรที่มันเคี้ยวแล้วอร่อยหวานหอมกลม

เตี๋ยวร้านนี้นะฮะเขาขายอยู่ที่พยาวเขาบอกว่าอร่อยจนหลายคนติดใจ
นี่พากันไปเลยโรงเตรียมคนเมือง

เออฮะสั่งแล้วเหรอทำไมสั่งไวอะ

คุณผู้ชมครับร้านนี้ชื่อโรงเตรียมคนเมืองที่ขายอยู่แถวบ้านวังเข็มตำบลเจดีคำอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา
หลายคนรู้จักกันดีโดยเฉพาะยิ่งคนพยาวรู้กัน
ร้านนี้อร่อยรสชาติดีจริงกับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แล้วราคาสุดคุ้ม

เนี่ยจริงนะร้านนี้เขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ด
วัตถุดิบเขาก็จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์เอ่ยลูกชิ้นเอ่ย
ปริมาณเส้นปริมาณผักก็คือใส่มาแบบจุใจเลย
แล้วคุณภาพเหมาะสมราคามาก สิบห้าบาท

คุณยงยุทธ์เชื้อสะอาดอายุสี่สิบเจ็ดปี
เขาเล่าให้ฟังว่าตัวเขาน่ะตั้งราคาขายแค่สิบห้าบาท
อยากให้ลูกค้าได้อิ่มอร่อย
กับก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรที่เขาคิดค้นขึ้นมาเอง

ช่วงนี้อาจต้องยอมรับเศรษฐกิจมันก็ยังไม่ใช่ว่าจะดีขึ้นสักเท่าไหร่
ได้ทานก๋วยเตี๋ยวที่มันอิ่มน้ำสำราญและประหยัดเงินในกระเป๋า

ทั้งแบบน้ำแบบแห้งคุณลองสั่งกันดูนะครับ

ก็คือสั่งก๋วยเตี๋ยวครบห้าชาม
แถมฟรีหนึ่งชามไปเลย
โปรเด็ดโปรดีแบบนี้รีบไปจัดกันนะจ๊ะ
คนพยาวจ๊ะไปกันนะเจ้า
กับร้านโรงเตรียมคนเมืองจังหวัดพยาวเจ้า
พยาวเขาก็มีของดีของเด็ดเยอะนะ
วัดก็เยอะอาหารอร่อยก็เยอะ

ลองไปกันดูที่พยาวนะฮะ